เรียนเห็นอาจารย์ไพบูลย์ยกมือประเด็นนี้นะคะ
เห็นคุณไอติมนะคะ แล้วก็เห็นดรดรสมบัติแล้วก็คุณหมอวรงค์

อยากให้พูดเรื่องปราบทุจริตปราบโกงมากๆในเวทีนี้

ถ้าไม่ได้โยงจากประเด็นที่คุณสิทธาคุณชินวรถก

เรียนขอแปะประเด็นปราบโกง แก้ทุจริตเข้าไปได้ไหม

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ขอขอแปะเข้าไปปากท้อง
โดยที่น่าจะต้องเริ่มจากคนที่

เดี๋ยวตอนคุณหมอวรงค์กับดรสมบัตินะคะ

คือแนวคิดของพรรคก้าวไกลเรื่องการแก้ไขปัญหาการทุจริตเนี่ย
คือเรามองว่าแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด
ต้องไม่ใช่การเอาอำนาจทั้งหมดไปให้กับคนบางคน

แล้วก็สัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะไม่ทุจริต
นะเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราต้องตั้งสมมติฐานก่อน
ว่าคนทุกคนก็มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะกระทำการทุจริตทั้งนั้น
แนวคิดของพรรคก้าวไกลคือการแก้ปัญหาการทุจริตที่ดีที่สุด
คือการสร้างระบบที่ดีที่ไม่ไว้วางใจใครเลย
แต่ว่าสร้างระบบที่ดีที่สามารถคัดกรองได้
หากใครมีการกระทำการทุจริตป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้
แล้วก็หากมีการเกิดขึ้นก็สามารถดำเนินกระบวนการ
เพื่อเอาผิดกับคนที่กระทำการทุจริตได้
ชัดๆเนาะหกเจ็ดข้อนะครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีการยกเลิกใบอนุญาตทั้งหมด
สิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยพอมันมีใบอนุญาตเยอะแยะไปหมดเนี่ย
มากกว่ามาตรฐานสากลประมาณ สามถึงห้า เท่าเนี่ย
มันเลยไปเปิดช่องโหว่ที่ทำให้ ธุรกิจบางรายเนี่ยอาจจะเลือกจ่ายสินบน
เพื่อแลกมาด้วยความสะดวกรวดเร็ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราลดปัญหาเรื่องใบอนุญาตลงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะแก้ปัญหานี้ได้ปิดช่องโหว่เรื่องการทุจริตตรงนี้
ข้อที่ สอง คือเราจะเปิดเผยข้อมูลรัฐทั้งหมด
ครับเราเตรียมไว้แล้วหนึ่งใน สี่สิบห้า ฉบับที่เตรียมไว้

ซึ่งสาระสำคัญคือการพลิกภาระการพิสูจน์

ว่าทำไมต้องใช้ทำไมถึงขอข้อมูลนี้
เหตุผลที่ที่จะขอเพราะอะไรเนี่ย
พลิกกลับกันก็คือว่ารัฐต้องเปิดไปก่อนโดยอัตโนมัติ
แล้วถ้ารัฐจะปกปิดอะไรรัฐต้องไปขอประชาชนว่าจะปกปิดด้วยเหตุผลนี้นะ
และเราจะระบุไว้ด้วยว่าจะไม่มีข้อมูลไหนที่ลับตลอดกาลนะครั

ว่ามันมีโครงการอะไรที่มันมีสุ่มเสี่ยงมีสัญญาณว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตหรือเปล่า นะ ค่ะ
หรือว่าเอ่อเอ่อบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองคนนี้เพิ่มขึ้น
แต่ว่าทำไมข้อมูลจากสรรพากรไม่ได้จ่ายภาษี

ข้อที่ สี่ คือออกกฎหมายเพื่อคุ้มครอง
ข้าราชการและประชาชนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริต

เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยความก้าวหน้าทางอาชีพ

คือว่าเนื่องจากมีหลายข้อขอแบบย่นลงมาให้นิดนึงเชิญค่ะ

กฎหมายคุ้มครองคนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริตนะครับ ข้อท
ห้านะครับห้ามให้หน่วยงานรัฐเอางบประชาสัมพันธ์รัฐ
ที่มาจากภาษีประชาชนไปประชาสัมพันธ์ตัวเอง

แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายต้องปฏิรูปองค์กรอิสระ
รวมถึงปปชนะปัจจุบันเนี่ยที่มาของปปช.
ใครจะเป็นจะมาเป็นกรรมการปปชได้เนี่ย
ต้องถูกรับรองโดยสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.

ครับเราเสนอว่าถ้าอยากให้ปปชทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ

ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาการทุจริตได้ครับ

เดี๋ยวต่อไปจะไปที่อาจารย์สมชัย

เรียนขอขอสิทธิ์ก่อนอย่างนี้ได้ไหมคะ ขอมาที่รวมไทยสร้างชาติเงียบไปนาน
แล้วผมผมจะได้พูดเรื่องยางไหมหรือไม่ได้มั้ง
เรื่องยางนี่เราจะกลับเรื่องยางเรื่องปาล์มนี่ผมจะได้กลับ
ยางกับ ปาล์ม นี่ผมจะได้มีโอกาสกลับมาพูดอีกไหมหรือว่าไม่ เรื่อง ยาง ยางพารา
ถ้าวนกลับไปอีก ใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ ในนั้นได้เชิญค่ะ อะมาที่อาจารย์ ใครใครอยากจะพูดก็พูด ครับ อ่าโอเคโอเคครับ
ผมเอาตั้งแต่ใหญ่สุดก่อนนะครับ
ผมใช้คำว่าการทุจริตเชิงนโยบาย นี่คือระดับใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ

ก็คือการที่พรรคการเมืองนะครับเมื่อเข้าไปสู่อำนาจ
ก่อนเข้าสู่อำนาจเนี่ยก็ไปรับการสนับสนุนจากธุรกิจในทุน
นะครับคนซึ่งมีเงินนะครับและยังไงต่อ
ให้ตัวเองสามารถที่จะเข้าไปสู่การชนะชัยชนะในการเลือกตั้งได้
นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการโกง
นักการเมืองพรรคการเมืองใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อเสียง

พรรคการเมืองบางพรรคใช้เงินจำนวนมากเพื่อกว้านซื้อตัวสส
หรือผู้สมัครสสจริงไม่จริง
นี่คือจุดเริ่มต้นของการโกง
เพราะเมื่อเขาเข้าไปมีอำนาจรัฐแล้วเนี่ย
เขาก็ต้องตอบแทนให้กับคนซึ่งจ่ายเงินแก่เขา
นะจะกี่พันกี่ร้อยล้านกี่พันล้านก็แล้วแต่

เข้าไปเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจเหล่านั้น
ออกนโยบาย จัดทำโครงการต่างๆ ให้ใบอนุญาต
แต่ละครั้งแต่ละครั้งมันมีค่าตอบแทน
มันมีส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นคืนสู่ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ย
ผมใช้คำว่าเป็นหมื่นล้านบาท
เสรีรวมไทยทำยังไงคะ เราไม่มีสิ่งนั้นเลยนะฮะ
เราไม่มีสิ่งนั้นเลย แต่ว่าเริ่มต้นก็คือว่า
ในประเด็นนี้เบื้องต้น ทำอย่างไรครับ
ในแง่ของประชาชนก็ต้องหาทางที่จะบอกว่า
ไม่เอาพรรคการเมืองที่ซื้อเสียง อ่า

ถ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ค่ะ
เสรีรวมไทยก็จะต้องเป็นพรรคตรวจสอบที่เข้มข้น
ไม่ยอมให้เกิดการทำสิ่งนี้
แม้จะร่วมรัฐบาลเดียวกันก็ตามครับ อ่า
คือจะเป็น พรรคร่วมที่ตรวจสอบกันเองนี่คืออย่างที่หนึ่ง

ใครก็ตามเป็นเจ้ากระทรวงไหน
ก็จะใช้อำนาจของเจ้ากระทรวงดังกล่าว
ในการที่จะแสวงหาผลประโยชน์ ค่ะ

จากกระทรวงที่เขากำกับควบคุมดูแล

ว่าคนเหล่านี้เวลาอยู่ในกระทรวงต่างๆ
ถนนเนี่ยไปจังหวัดนี้เยอะเหลือเกิน
เขื่อนไปจังหวัดนี้เยอะเหลือเกิน อะ

ไปยังบริษัทที่เขา เกี่ยวข้องเยอะแยะเหลือเกิน Não,

มันคือระดับของการร่วมรัฐบาล
ถ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดียวกัน

เสรีรวมไทยเป็นพรรคตรวจสอบ

อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่

เชิญค่ะ ก็คือเราก็จะต้องตรวจสอบเขาอย่างเข้มข้น

ผมใช้คำว่าเป็นระดับของเจ้าหน้าที่

ค่าติดต่อราชการต่างๆ อะ

เรียกว่าจะต้องจ่ายเงินต่าง

สิ่งนี้แหละครับเป็นเรื่องของการกำกับดูแล

ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ได้คิด

ไม่ใช่ซื้อขายตำแหน่ง

มันก็ไม่มีทาง แก้ไขปัญหาได้แก้ ยังไงคะ

และดำเนินการในเชิงกฎหมายอย่างเข้มงวด อ่า

ดำเนินการในการยึดทรัพย์
นะครับในการที่เอาเงิน คืน อะ

ไปยังหน่วยไปยัง

ขมวดทั้งหมดคือแม้ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล

คือผมว่าปัญหาเรื่องการทุจริตหรือการโกง

แล้วก็ผมยังย้ำนะว่า

ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็มีการทุจริตเกิดขึ้น

ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็มีการทุจริตเกิดขึ้น

รับเงินจากทุนใหญ่ที่สนับสนุนมา

เมื่อใช้จ่ายแล้วสุดท้ายก็ไปเอื้อประโยชน์ให้คุณใหญ่

คุณหมอเวลาเราพูดถึงทุนใหญ่เนี่ย

เอาเฉพาะทุนใหญ่ที่สนับสนุนพรรคการเมือง

มันทุจริตกัน เกือบทุก มัน ส่วนใหญ่อยู่ในธุรกิจไหนคะ?
หลากหลายถ้าอย่างน้อยพลังงานเห็นชัดเจน

ผมถึงต่อสู้กับพวกเหล่านี้ครับเพราะพวกนี้ขี้โกงฮะ ชัดเจนนะฮะ

ชัดเจน ว่าไทยภักดีไม่รับเงินจากทุนใหญ่ อะ
และประเด็นที่ผมต้องการ จะ สื่อสารเขา ไม่ให้

ผมยืนยันว่าการที่จะเข้ามาปราบปรามการทุจริต
เหตุผลเราดูผู้นำเวียดนามเปลี่ยนเพราะว่ามันมีการทุจริตในพรรคคอมมิวนิสต์
จีนเห็นชัดเจน สิงคโปร์เห็นชัดเจน ค่ะ
นั้นถ้าตราบใดเราเซตระบบดีอย่างก็แล้วแต่เพื่อความ โปร่งใสดีอย่างก็แล้วแต่ อืม
ได้คนขี้โกงเข้ามามันไม่ทำแล้ว สุดท้ายก็นำไปสู่การทุจริตอืม
ผมถึงบอกว่าต้องเลือกคนดีๆนะอย่างพวกพรรคไทยภักดีของจริงฮะ
ผมแบ่งมาตรการในการปราบโกงเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งโครงการใหญ่พวกเรานักการเมืองรู้ดี
และส่วนสองความเดือดร้อนของประชาชน
โครงการใหญ่เนี่ยโครงการหลายพันล้านโครงการหมื่นล้าน
เวลาทุจริตทีทุจริตเป็นพันล้าน

แบงค์พันแสนลังเป็นเป็นพันลังที่บ้าน
แน่นอนนะโครงการใหญ่ๆเนี่ยที่รัฐมนตรีดูแลกันอยู่หลายๆกระทรวงเนี่ยใส่แบงค์พันหมด
เรายกเลิกการใช้แบงค์พันเพราะจะจำกัดปัญหาการทุจริตของระดับผู้บริหารระดับสูง
เพราะเราเชื่อว่าถ้าจัดการนี้นี้ได้นะ
จะทำให้อย่างน้อยมันยากขึ้น
ยากขึ้นฮะ แล้วสำหรับพี่น้องประชาชน

ถ้าเราแก้กฎหมายให้ประชาชนจากเดิมผู้จ่าย

เพราะรู้ว่าประชาชนยอมจ่ายได้

ประชาชนสามารถไปฟ้องร้องดำเนินคดีได้ อ่า

ผมเชื่อว่ามันจะถูกบันทึกและขอไว้หมด
และประชาชนอย่างเราไม่ได้เดือดร้อนอะไร

คุณห้ามไปเป็นตำแหน่งที่มีเงินเดือน

งั้นมาตรการสี่ห้าอย่างที่เราพูดมาเนี่ย

สามารถจัดการเรื่องการทุจริตได้ครับ อ่า

อยู่ที่คนอะกระบวนการอะไรต่างๆ
ตรงนี้มันผมว่าค่อนข้างเห็นภาพทั้งทั้งหมดแล้ว

ที่มาของคนที่คุมกฎ

ตัวกำเนิดของสิ่งเหล่านี้ที่กำลังพูดถึง

เนี่ยผมว่าตัวตัวต่างๆเนี่ยมันก็จะไปด้วยตัวของเขาเอง
ครับผมว่าสิ่งเหล่านี้ เราสามารถทำได้

นักการเมืองรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยจะต้นแบบ
มันก็ส่งท่อไปถึงปลัดกระทรวง
ผมว่าน่าจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนรูปธรรมคือทำยังไงคะ

กระบวนการตรวจสอบต่างๆมันวางกฎอะไรต่างๆอะ

ผมก็จะมีเรื่องของเรื่องยาง

เมื่อกี้ผมยังไม่พูดเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจเลย

เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ที่มียกมือคืออาจารย์ภัยบูลนะคะ

คือ ดรวิทูลคะเราไม่ได้คุยกันนานแล้วค่ะ ก็

ผมจะไปแทรกก็เหมือนเป็นการไปซ้ำ เติมในเรื่องที่มัน ไม่ใช่ไม่ใช่อืม งั้น
ถามน่าจะตรงเป้าของรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะ

เมื่อกี้ที่ที่ท่านพูดมาทั้งสามท่านที่ที่ผ่านมาเนี่ย
นั่นคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมบ้านเรา นะครับอืม
แต่ว่าบอกว่าระบบจะดีขนาดไหน
ผมเห็นด้วยกับทางคุณหมอวรงค์ว่าระบบจะดีขนาดไหน

ถ้าคนเป็นคนกำหนดตรงนี้
แต่ว่าถามว่าสิ่งที่เราเมื่อเราระบบมันอยู่อย่างนี้เนี่ย

ถ้าผู้นำไม่โกงสักอย่างการโกงอย่างอื่นมันก็จะลดน้อยลง
อืม เพราะฉะนั้นถ้าผู้นำสุจริต
ผมเชื่อครับว่ามันมันแก้ปัญหาได้
เพราะงั้นต่อไปเนี่ยต่อให้ระบบต่างๆ
ส่วนระบบที่มันจะเกิดขึ้นที่เป็นอยู่ในบ้านเราวันนี้
เรื่องกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย

แต่ว่าถ้าถ้าผู้นำไม่เห็นด้วย หรือถ้าผู้นำทุจริตแน่นอน
ไอ้กระบวนการเหล่านี้ถึงเราจะปฏิรูปยังไงมันก็ไม่จบ
ใช้คำสรุปถูกไหมคะว่าดรวิทูลกำลังบอกว่า
จะแก้ไขปัญหาการทุจริตหรือการปราบโกงได้คือต้องมีผู้นำที่สุจริต
เป็นรูปธรรมนะ เป็นรูปธรรมคือ ยังไงคะ ครับครับก็
ก็อย่างที่ผมผมเห็นวันนี้นะผมเชื่อว่า
อย่างพลเอกประยุทธ์ เป็นผู้นำที่สุจริตคนหนึ่ง

แล้วอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังแป๊บหนึ่งฟังแป๊บเดียว ไม่ได้คุยนานอ่า เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ อ่า ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างพลเอกเปรมนั้นนั่นก็ผู้นำที่สุจริตคนหนึ่ง
แต่ว่าถามว่ากระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้นำอย่างเดียวแต่ว่า ระบ
เนื่องจากว่าระบบบ้านเราเนี่ยมันมันยังมีส่วนอื่นที่มันมีส่วนเกี่ยวข้อง
กระบวนการอย่างอื่นที่มันเกิดขึ้นอยู่ มันไม่สามารถแก้ได้ทีเดียว
ถามว่ามันมันวันนี้มีคนติดคุกเพราะเรื่องเหล่านี้เยอะไหม
เยอะขึ้น ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผ่านมาในอดีต

คือข้อเสนอของเสรีรวมไทยถูกต้องไหมคะ?

รวมไทยสร้างชาติ ขออภัยค่ะ คือเพราะฉะนั้น ครับครับ
คือมันมันมีอย่างอื่นไหมเช่นเราจะทำอย่างไรกับตัวระบบ
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือมีระบบในการตรวจสอบยังไง

ถ้าตัวบุคคลสมมุติว่าของผู้นำในองค์กรอิสระ
ถ้าเราไม่มั่นใจตรงนั้นเราจะตรวจสอบยังไง

ถ้าผู้นำจริงๆเขาสุจริต
ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ต่อให้ผู้นำองค์กรอื่น
ถ้ามันไม่ไม่สามารถที่จะทำได้สะดวกขึ้น
การตรวจสอบมันก็จะยากขึ้น

ครับ กระแสตอนนี้คือมีความไม่ไว้วางใจกกต.
พลเอกประยุทธ์ รู้สึกไม่ไว้ใจกกต.
เหมือนประชาชนบางส่วนไหมคะ ผมผม

วันนี้เรายืนอยู่บนความจริงก่อนว่า
ข้อกำหนดบางเรื่อง ที่กกต บอกว่า
ใช้เงินในการดำเนินการเลือกตั้งได้คนละไม่เกินหนึ่งล้านเก้า

มันใช่ไหมเอ้นี่นี่ผม
ผมผมกำลังจะถามทุกคนว่า

มันเหมือนกับว่าความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น
ผมใช้คำว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่าง นั้น แต่ว่าถ้าค่ะ แล้วไงคะ
ถ้าสมมุติว่าอย่างนั้นทำไมเราไม่แก้ซะ
ไอ้เงื่อนไขที่มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้มันไม่จริงอย่างเงี้ย

กลับมาที่ที่บอกว่าผู้นำต้องนำเนี่ย
อย่างองค์กรอิสระที่ดรพิทูลพูดถึงเนี่ยนะคะ

นั้น ครับ อ๋ออ๋อเหรอคะ อ่า เดี๋ยวคุณจอมขวัญขอ

แค่นาทีเดียวนะครับคืออยากจะบอกว่า
ที่ท่านบอกว่าพลเอกประยุทธ์
เป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
แต่ปรากฏว่าในเวลา แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยนะฮะได้รับการประเมิน
หรือดัชนีการรับรู้การทุจริต
ว่าปี สองห้าห้าเจ็ด เราอยู่ที่อันดับ
พอมาปี สองห้าหกห้า ตอนนี้อยู่ที่อันดับ หนึ่ง

พาดพิงอะไรคะ แค่เรื่องเรื่องระบบกับคนเนาะที่มันถกเถียงกัน

แค่ชี้แจง ไม่เดี๋ยวกลับไปแต่ว่าต้องให้สองท่านนี้ก่อน

สำหรับผมนะฮะ ในฐานะชื่อไพบูลย์นิติตะวันเนี่ย

ผมอยู่ในวงการเมือง ผมทำหน้าที่ตรวจสอบทุจริตมาตลอด อ่า
ผมไม่ต้องไปบรรยายหลักวิชาการเลยครับ
เพราะผมปฏิบัติจริงๆมีผลงานด้วยนะฮะ
ตั้งแต่ตอนสมัยเป็นกลุ่ม สี่สิบ สวมาจนกระทั่งเยอะแยะนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ให้เข้ากับเรื่องนะฮะ
ก็คือผมอยากจะปราบบางเรื่องที่มันไม่โปร่งใส
ถ้าไปกระทำให้ประชาชนไม่ได้รับความยุติธรรม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนั้นน่ะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องค่าพลังงาน
ค่าพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมต้องการที่จะทำที่สุด
เพราะว่านโยบายของพรรคพลังประชารัฐ
เราจะต้องการลดค่าไฟฟ้า คืนความยุติธรรมให้กับประชาชน นะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องเหลือจาก สี่บาทเจ็ดสิบ ในขณะนี้นะฮะ จะต้องเหลือ สองบาทห้าสิบ
ซึ่งถ้าจะลดลงสองบาทห้าสิบแน่นอนนะ
สิ่งที่ต้องสัมผัสทันทีเลยก็คือมันต้องรื้อโครงสร้าง
โครงสร้างการผลิตไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยมันมีที่มาที่เกิดปัญหาขึ้น
เกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงจากให้กฟผ.
ซึ่งเดิมเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าหลัก ไปถ่ายโอนให้เอกชน ค่ะ
นะแล้วก็ถ่ายโอนให้เอกชนแบบโอ้โหมีข้อพิลึกพิลั่นเยอะแยะเลย นะ เอาล่ะ แปล ว่า
แต่ไม่ว่าไง ถ้าเราเป็นนะฮะ ไปแก้หลาย ๆ จุดเหล่านั้น ราคาไฟฟ้าจะลงเหลือสองบาทห้าสิบ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด เราก็จะ แข่งขันได้ ทั้งหมด เอกชนน่ะเหรอ จะไปแก้ที่ เอกชนไหมนี่นี่ที่
ปรับโครงสร้างทั้งระบบเลยก็รวมด้วยนะ
สิ่งที่ไม่โปร่งใสทั้งหลายที่เกิดขึ้น
ผมย้ำนะฮะเกิดจากกระบวนการที่ถ่ายโอนการผลิตไฟฟ้ากฟผ.
ไปยังเอกชนอย่างมีนัยสำคัญ
นี่คือปัญหา ดังนั้นถ้าจะแก้เรื่องปรับให้ความยุติธรรมคืนกับประชาชน
ต้องแก้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ต่อมานะฮะลดค่าน้ำมันก็เหมือนกัน
ค่าน้ำมันก็ไปโยงกันอีกอะต้อง ไปปรับ โครงสร้างน้ำมันอืมอืมอะอะ
ก็กระทบกับกลุ่มทุนอีกนะฮะซึ่งทุนพลังงานทั้งหลายเนี่ย
ทั้งเรื่องค่าไฟฟ้าก็ทุนพลังงาน
ซึ่งมันถึงเวลาถ้าจะต้องการเลือกความยุติธรรมให้กับประชาชน
ลดค่าใช้จ่ายของประชาชน มันต้องปรับโครงสร้าง
แล้วก็ต้องหลีกอย่าไปยุ่งกับทุนพลังงานนะ
พรรคพลังประชารัฐไม่มีทุนพลังงานนะฮะไม่เกี่ยวข้อง แล้วมีทุน

เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่สาม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนดีกว่า
ผมจะตอบสามลดค่าใช้จ่าย ของ พรรคพลังประชารัฐ อ่า อ่า
ก็คืออีกอันหนึ่งลดค่าแก๊สหุงต้ม

สิบ บาทนะ แล้ว ก็มี ทุนของ อ่าอ่า เข้าใจ เอา เอาเข้าเอาเข้าหัวข้อเรื่องปราบโกงทุนอะไร
ปราบโกงก็ปราบไป อันนี้กำลังคุยเรื่องหลักแหล่งทุนหรือเปล่า ใช่

เรื่องนโยบายในการ จัดการนะ อะ
ฮะสิ่งเหล่านี้ก็คือปรับโครงสร้างพลังงาน
จะต้องจัดการกับปฏิรูปทั้งหมด ถาม

ถามแบบนี้จิ ของการบริหารใน เรื่องของพลังงาน

แล้วมันมันไปพาดพิงถึงว่าถ้าจะทำ
เอกชนคำถามคือนี่ไพบูลย์นิติตะวันหรือพลังประชารัฐพูด พลัง
ประชารัฐโดยไพบูลย์นิติตะวัน เอาใหม่ แล้วเหรอ ไพบูลย์นิติตะวันโดยพลังประชารัฐก็ได้ ไม่แต่ว่าเราเคยคุยกันบางเรื่องที่อาจารย์ให้สัมภาษณ์เนี่ยสุดท้ายแล้วคนอื่นในในพรรคเขาบอกว่าเป็นของอาจารย์คนเดียวไง

นะหนึ่งเราไม่มีการปรับปรุงเรื่องนี้ต้องปรับโครงสร้างพลังงาน อะเข้าใจ
ต้องกระทบกับกลุ่มทุนพลังงาน
พลังประชารัฐ โดยไพบูลย์นะดัง นั้นเราต้องการพลังของประชาชนมาช่วยเรา
เพื่อเรียกความยุติธรรมให้กับประชาชนครับคุณอรรถวิชช์
ครับเอ่อผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
เมื่อสักครู่มีการพูดถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐบุรุษนะครับ
ผมคิดว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับท่านเลยครับ

แล้วก็พลเอกเปรมท่าน ไม่สร้างวัฒนธรรมในการกินกล้วยครับ
ท่านไม่ได้รับทุนมาแจกกล้วย
ท่านไม่จำเป็นต้องรักษาคะแนนเสียงในสภาพอถึงเวลาเลิกท่านเลิก
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพูดเพื่อให้บอกแค่นั้นว่า

อายุ เก้าสิบแปด ปี แล้วก็เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้ว
ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ผมคิดว่าอย่าอย่าเปรียบเทียบกับท่านเลยครับ

เรื่องที่สองครับสำหรับเรื่องการปราบโกงนะครับ
ของชาติพัฒนากล้าเนี่ยเราเป็นพรรคเศรษฐกิจ
เราก็พยายามคิดโดยวิธีการว่าทำยังไงให้ประชาชนสะดวก
จากการที่ราชการเขา เอ่อไม่ต้องไปติดสินบนนะครับ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายสองตัวที่ได้เคยออกเอาไว้แล้วปรากฏว่าใช้ได้ผลดีนะครับ

อันแรกคือพรบเรื่องเอ่อให้อำนวยความสะดวกในการให้ใบอนุญาตภาครัฐ
อันที่สองคือพรบเรื่องเกี่ยวกับการทำทางอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งผมคิดว่า สอง ตัวนี้เนี่ยถ้าเอามาร้อยเรื่องให้ดีเนี่ยมันสามารถจะแก้ไขได้
เราเสนอนโยบายเรื่องของราชการหนึ่งคำขอในมือถือ
ตั้งใจจะทำให้ราชการพวกข้าราชการขี้โกงนอนไม่หลับ

ราชการในมือถือเนี่ยเวลาเราขอในหนึ่งเรื่อง เช่นเราจะเปิดร้านอาหารเนี่ย
เราต้องไปหลายหน่วยงานใช่ไหมครับ เวลาเราไปติดต่อหลายหน่วยงานมันจะวุ่นวาย
คราวนี้เราดีไซน์ให้ขอคำขอเดียว คล้ายๆ ไม่วุ่นวายราชการเอสโตเนียให้ง่าย
พอขอคำขอปุ๊บเวลามันวิ่งไปที่หน่วยงานไหนก็แล้วแต่
มันจะบอกเลยว่าไปติดอยู่ที่ข้าราชการชื่อนี้ อยู่ที่คนนี้เหมือนเราส่งเคอรี่ส่งของนะครับ
เอกสารตัวไหนขาดมันก็จะบอกว่าตัวไหนขาด
ไอ้อันนี้มันเป็นการลดการมองเห็นระหว่างการติดต่อตัวคนจริงๆ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย เพราะปัจจุบันระบบราชการไทยเนี่ย
ถ้าเราเอาทุกอันมาร้อยเสียบลูกชิ้นกัน
หมายความว่าราชการในมือถือคำขอเดียว

ที่เราขอครั้งเดียวนั้นไปติดที่หน่วยงานไหน

มันทำให้เวลามันไปติดที่ไหน

รวมไปถึงเรื่องกักกันพืช

ทำงานง่ายงานง่ายมากยิ่งขึ้น

เมื่อกี้คุณอรรถวิทย์อาจจะเข้าใจผิด
หรือว่าฟังไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูด
ก็คือผมบอกว่าเราเคยมีผู้นำที่ สุจริต

แต่ไม่ได้บอกว่าจะเอาพลเอกประยุทธ์

แต่ว่าผม ผมบอกว่า หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ผมผมต้องครับ
ผมพูด ถึงว่า มนตรีอยู่เนี่ยนะมันยังมีมันยัง

คือประเด็นตรงกันคือว่าคุณอรรถวิทย์ไม่ได้พูดถึงพลเอกประยุทธ์ ผมไม่ได้ ครับผมผมพูดถึงสภาพ

ว่าท่านพลเอกว่าท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยท่านพอเวลาท่านพอท่านพอเลย
แล้วท่านไม่มาสานต่อทางการเมือง ท่านไม่ไปแตะเรื่องทุนต่างๆ ค่ะ
แต่ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ อ่า
ผมขออนุญาตว่าท่านพลเอกเปรมท่านเป็นรัฐบุรุษจริงๆ
แล้วผมว่าท่านเป็นขวัญใจคนใต้ที่พวกเราก็รู้ว่าท่านเป็นคนดี
ผมว่าเวลาพิสูจน์ท่านแล้วแต่อย่าไป เปรียบเทียบ อ่า เพราะ

เออเพิ่นเมื่อกี้มันมีการถกเถียงกันเรื่องระบบ ดีคน ดีใช่ไหมครับ ไอ้ พิธ
หลายคนพูดก็อยากจะชี้แจง ว่าเวลาผมบอกว่ายังเหมือนกัน ผมก็ ยังไม่ได้พูด
แนวทางการแก้ไขปัญหาการทุจริตการสร้างระบบที่ดีเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ให้ความสำคัญกับการมีผู้นำ
ที่เอาจริงเอาจังกับการทุจริตและไม่ประสงค์จะกระทำการทุจริต

อย่าปล่อยให้ใครผูกขาดความดีไว้กับตัวเอง
และบอกว่าฉันเท่านั้นที่เป็น คนดีและให้เลือกฉันผมอยากจะพูดเศรษฐกิจ
เพราะว่าคนที่มันไม่ดีหรืออยากจะโกง

และยิ่งกว่านั้นคนที่เขา มีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงพูดวนอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้อยากจะทำกันทุจริตจริงเป็นคนดีจริงๆเนี่ย

ว่าเขาเป็นคนดีครับ คุณชินวรค่ะ ครับเรื่องนี้ผมก็ได้มีโอกาสพูดเป็นคนสุดท้ายนะครับ

บอกท่านไม่พูดผมจะให้ท่านก่อนเมื่อกี้ คุณ คุณสิทธาจะพูดเรื่องทุจริตนะคะได้ครับ
ได้ครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่พาดพิงพี่ชินวรแล้วครับ
ไปทางอื่นพี่พูดก่อนได้ เอาคุณชิ นวรผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
เรื่องการปราบทุจริตเนี่ยใครๆก็พูดได้ครับ
แต่ว่าผมอยากจะให้ดูที่พฤติกรรม พฤติกรรมเรื่องแรกจากการเลือกตั้ง อืม
เหมือนอาจารย์สมชัยว่าว่ามาจากการเลือกตั้งที่สุจริตหรือไม่
ชินวรบุญเกียรติเก้าสมัย มาจากการเลือกตั้งที่สุจริตหรือไม่
ไปเป็นรัฐมนตรี ดูแลงบประมาณ ปีละสี่แสนล้าน
มีความด่างพร้อยหรือไม่ บางคนพูดได้
แต่พอตัวเองไปเป็นรัฐมนตรีปั๊บติดคุกเลย
เช่นเดียวกัน มาถึงพรรคอีก พรรคไหนล่ะครับที่บอกว่าเป็นพรรคที่เป็นสถาบัน
ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ
ก็พรรคประชาธิปัตย์ไงครับ และพรรคบางพรรคถึงแม้ว่าจะคิดว่า
ตัวเองจะเป็นพรรคอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในท้ายที่สุดประชาชน
ก็เห็นพฤติกรรมว่าหัวหน้าพรรคถูกเปลี่ยนไปยังไงเพราะอะไร
คนที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าพรรคเป็นยังไง
และแน่นอนที่สุดก็คือว่าเรื่องที่สาม
คุณเคยเสนอกฎหมายที่เป็นกระบวนการในการปราบโกงอย่างไร

แก้ไขแปดฉบับนะหนึ่งในแป
ว่าด้วยเรื่องการไปแก้ไขอำนาจปปชในการตรวจสอบ
และคนที่แก้ไขกฎหมายอาญา
เพื่อให้การทุจริตในวงราชการไม่มีอายุความ
คือการดำเนินการสมัยท่านอภิสิทธิ์
เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์ครับ อืม
ประการสุดท้ายครับ ที่ผมอยากกราบเรียนก็คือว่า ค่ะค่ะ
ผมอยากให้พี่น้องประชาชนแหละครับ ที่ฟังอยู่ทางบ้าน
นั่งในนี้เราไม่สามารถวัดได้เพราะว่า

ถูกไหมครับจะใช้เสียงปรบมือในนี้ไม่ได้
แต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย ในทางการเมืองก็บอกว่า
นักการเมืองไปหลอกประชาชนครั้งเดียวหลอกได้
แต่จะไปหลอกประชาชนทุกครั้งหลอกไม่ได้
นักการเมืองจะไปหลอกประชาชนหนึ่งคนหลอกได้ ค่ะ
แต่จะไปหลอกประชาชนทุกคนหลอกไม่ได้

จะไปอ้างว่าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรที่อ้างกันเนี่ย
คนไม่เชื่อหรอกครับว่าคุณจะไม่ทุจริต
เพียงแต่ว่าคุณกล้าลงจากหลังเสือแบบสหามหรือไม่ครับ

ครับ ก็ผมว่าตอนที่พูดเรื่องทุจริตนะครับ
ทุกท่านก็พูดได้ได้ตรงประเด็นทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่นับตอนที่

ผมเชื่อว่ายกเลิกยันแบงค์ยี่สิบนะครับ

แม่งก็ยังทุจริตได้อยู่ดี

แต่บอกว่ายกเลิกไปถึงแค่ไหนเนี่ยก็ยังทุจริตได้อยู่

คำถามคุณจอมขวัญบอกว่าเราจะปราบโกงได้อย่างไร ค่ะ

เพราะจะปราบโกงให้ได้ต้องปราบสองลุงให้ออกไปจากการเมืองให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ยังครับ ใจเย็นๆพี่ไพบูลย์ใจเย็นๆมีอีกเยอะมีอีกเยอะ ปราบสองลุงออกไป ได้ก่อนเพราะอะไร เพราะ ว่าการทุจริตของลุงเนี่ยลุงได้ทำลายกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลไปสิ้นเชิงครับ ขอ เหมาที เดียว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สิ่งที่ทำลาย คือลุงได้ทุจริตธรรมาภิบาล ทุจริตความชอบธรรม
และทุจริตความเป็นกลางขององค์กรอิสระ ตั้งคนของตัวเองเข้าไปในองค์กรอิสระ
เต็มบ้านเต็มเมือง ไม่สามารถจะตรวจสอบทุจริตอะไรได้เลย
สิ่งที่ขัดหูขัดตาพี่น้องประชาชน ผลตรวจสอบออกมาก็ถูกทั้งหมด
แต่พอเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผิดทั้งหมด
ลุงทุจริตการเลือกนายกคะแนนที่ประชาชนเลือก
ด้วยการตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนเข้าไป
เดี๋ยวค่อยพาดพิงยังไม่จบ
สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงอันนี้พูดภาพรวมของสองลุงก่อน
ทีนี้พอตั้งคนเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ย
ก็ทุจริต คะแนนเสียงที่ประชาชนต้องการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีของเขา ไงครับ สองลุงสองลุง อืม
พอถึงเวลาตรวจสอบเรื่องทุจริตเอาแค่ตรวจสอบของลุงป้อม
แน่นอนแน่นอน ไม่ พลาดพิง พูดตรงๆ เลยอะ แน่นอนแน่นอน เขาบอก
คือพอไปตรวจสอบเนี่ยผลการตัดสินมาทั้งเรื่องนาฬิกายืมเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ถามว่าเป็นยังไงมันขัดความรู้สึกพี่น้องประชาชน

ยังยังยังยังพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ เดี๋ยวให้ได้เดี๋ยว
อาจจะมองว่าเป็นผู้นำที่สุจ
ผมไม่เคยรู้จักเคยพูดคุยกับท่านมาก่อนนะครับ ตอนผมเป็นประธานบอร์ดการท่า
อยู่ๆท่านก็เดินมาคุยกับผม วันน่าจะเป็นวันครบรอบ แปดสิบ ปีของกองทัพอากาศ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เมื่อกี้พูดถึงพลเอกเปรมนะฮะขออนุญาตเอ่ยนามก็ท่าน
ท่านไปด้วยพลเอกเปรมไปนายกอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไปพลเอกประยุทธ์ไปท่าน เดินมาคุยกับผม ค่ะ
ทีนี้ในที่พูดคุยกันเนี่ยมันรู้จักได้ยินกันสองคนเหมือนกับการกระซิบข้างหูเนี่ย ค่ะ
สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยผมได้ยินแล้วล่ะว่าเขาบอกว่าคุณธนกรหรืออะไรบอกว่า
เดี๋ยวพอตอนช่วงโค้งสุดท้ายของการดีเบตเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะมาดีเบตด้วย
ผมขอเลยครับ ถ้าเกิดดีเบตเนี่ยถ้าเกิดมาดีเบตรายการคุณจอมขวัญเนี่ย
ขอมาด้วยคนหนึ่ง ผมจะได้พูดกับท่าน บนเวทีดีเบต
แล้วก็จะถามว่าไอ้สิ่งที่ท่านกระซิบข้างหูผมเนี่ย มันมันชอบธรรมหรือไม่ในส่วนที่
ผบทบเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้
และก็จะถามว่ามันเกี่ยวกับการที่ผมเป็นประธานบอร์ดการท่า
แล้วอยู่ๆเอาผมไปขังห้องแมงสาบเจ็ดวันตอนที่ท่านรัฐประหารเนี่ย
มันเกี่ยวพันหรือเปล่าว่าผมไม่ได้ตอบสนองในสิ่งที่ท่านขอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มาดีเบต
ไม่มาดีเบตไม่เป็นไร ไม่มาดีเบตไม่เป็นไร
ถ้าจับพลัดจับผลูท่านได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
แล้วผมเผอิญได้เข้าสภาผมจะเป็นฝ่ายค้าน
และผมจะใช้เอกสิทธิ์สสพูดเรื่องนี้กับท่านในสภา
เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากที่จะกลับเข้ามาสภา
ก็เราก็คุยกันด้วยความข้อเท็จจริงครับ
ฮะผมฮะ เดี๋ยวนะคะเอ่อ เนี่ย
เดี๋ยวนะเรียงเรียงลำดับนี้เห็นเห็นคุณหมอวรงค์ยกมือนะคะ
แต่เนื่องเกิดจากการ พาดพิงก่อนลุง ลุงป้อมหรือพลเอกประวิตรก่อนไม่ มันการพาดพิงต้องก่อนนะท่านประธาน
แล้วก็ถัดมานะคะลุงตู่พลเอกประยุทธ์เชิญค่ะ
เรื่องลุงป้อมเนี่ยนะฮะ ผมบอกเลยฮะ
เรื่องนาฬิกาก็เปิดเผยยังไงศาลก็บอกให้เปิดเผยแล้วก็ไปดูเอากันละกัน
แต่เรื่องของเรื่องคุณสิทธาคนพูดอะ
ตอนเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนั้นอะ
รัฐมนตรีกี่คนติดคุกเพราะถูกโกง

และที่สำคัญผมถามอยู่คำหนึ่ง
เรื่องทั้งหมดจะผิดไม่ผิดมันต้องศาลตัดสินใช่ไหม
รัฐบาลของคุณสิทธาอยู่ด้วยตอนนั้นน่ะ

ไม่ว่าจำนำข้าว ไม่ว่าเอื้ออาทร
ไม่ว่าอะไรทั้งหลาย มันกี่คดีเข้าไปแล้ว
เป็นคนที่ไม่ควรจะพูดถึงเรื่องนี้มากที่สุด
คนคนนี้นะฮะ นะผมมีความเห็นอย่างนี้ว่า

ต้องศาลตัดสินแล้วชัดเจน

แล้วลุงป้อมพูดอยู่อย่างเดียวเรื่องนาฬิกา
ก็บอกแล้วก็เอามาดูสิก็เดี๋ยวเข้าไปดู
จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ที่ขัดอาจารย์ไพบูลย์ แสดงว่าไม่

จะบอกว่าให้ทีมงานเช็คไมค์อาจารย์ไพบูลย์
ไม่ใช่ เดี๋ยวพูดแล้วไม่ได้ยินค่ะ

กลับมาที่ รวมไทยสร้างชาติแล้วไปคุณสิทธาแล้วไป ครับครับ
ที่คุณหมอวรงค์แล้วเดี๋ยวดิฉันจะต้องขมวดเพื่อจบเวทีแล้วนะคะ เชิญค่ะครับ ครับครับก็เมื่อเมื่อกี้ที่ท่านสิทธาพูดเนี่ยผม ไม่ไม่ทราบนะครับว่าที่ที่ท่านได้พูดกับ ตอนนี้ท่านเป็นผบทบ.
ผมไม่ทราบว่าพูดว่ายังไง แต่ท่านพูดท่านสิทธาพูดได้เหมือนกับว่าเป็นข้อสงสัย
ไม่เป็นไรครับท่านไปพูดในสภาได้นะครับเรื่องนั้นผมไม่รู้
แต่ว่าท่านก็บอกว่าโอเคค่อนข้างจะสุจริตหรืออะไรประมาณเนี้ย
ผมผมไม่ถือว่าเป็นการพาดพิงนะครับท่าน ครับผมครับอะถ้างั้นไม่ใช้สิทธิ์นี้ นะคะ
คุณสิทธาจะตอบก่อนหรือว่าให้คุณหมอวรงค์ก่อน เชิญค่ะ อ๋อ ให้ผมใช้ สิทธิพาดพิงคุณสิทธานิดนึง
พาดพิง คุณ ษิทรานิด นึงแล้วก็เดี๋ยวจะขมวดแล้วนะขมวดแล้วนะคะ
พาดพิงคุณพิษสักหน่อยนะฮะสั้นๆก็เพราะคุณสิทธาไปพูดถึงเรื่องการยกเลิกแบงค์พันของผม
แล้วผมย้ำนะคุณสิทธาอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังตอนที่ผมพูด เพราะว่าการยกเลิกแบงค์พันนั้นเป็นการ
ป้องกันการทุจริตโครงการขนาดใหญ่ที่เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านโดยเฉพาะเป็นโครงการของนักการเมือง
นั้นต่อให้คุณยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณบอกจะเอาเหรียญสลึงเหรียญบาทนะถ้าคุณมี ปัญญาขน เงินพัน ล้านนะ ห้องนี้เสียงมันไม่ดี
โดยใช้เหรียญสลึงครับคุณ มีปัญญาขน คุณขน ไปได้เลย ดังนั้นนี่คือสิ่งข้อเท็จจริงที่คุณจะต้องตั้งใจฟังผมมารแต่งงานแต่ก็เสียวไม่ดี
แล้วผมแถมนิดหนึ่งครับเพราะคุณเคยพาดพิงผมตอนที่ผมไม่ได้อยู่บนเวที
แต่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากที่คุณบอกว่าผมจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเพื่อให้สู่การประหารชีวิต
ผมไม่ได้คิดจะแก้หนึ่งหนึ่งสองนำไปสู่การประหารชีวิตนะฮะ ผมแก้หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อให้ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในนี้
กฎหมายมันครอบคลุมชัดเจน ขึ้นเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าผมต้องการประหารชีวิตคนที่อยู่ ไม่ได้อยู่ในหัวข้อที่ คุยกัน
เบื้องหลังยุเด็กมาชุมนุมเท่านั้นเอง ชัดเจนไหมครับ อือฮึ อือฮึ

เดี๋ยวคุณสิทธาจะใช้สิทธิ์นี้ก่อนไหม

คุณพิษเมื่อกี้คุณพิษอาจจะพยายาม พาดพิง พาริศพาริศ
ให้เกิดความเข้าใจว่าผม ผูกติดความเป็นคนดี

เหมือนกับว่าจะมีคนบางคนผูกติดความเป็นคนดี

เพียงแต่ผมยืนยันว่าระหว่างคนกับระบบอะ

คนนะเข้าไปแล้วมันก็ไม่ทำตาม

คนที่ทำตัวเหมือนพินอคคิโอ ปิ้นป้อน
โกหกประชาชนนะพระท่านบอกว่า

คนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีครับ

เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องจบเวทีแล้ว
แต่ว่ามีคือเนื่องจากคุณหมอวรงค์พูด

ครับ ผมผมพูดกับผู้ฟังได้นิดนึงเนาะ

กรุณาระบุชื่อด้วยฮะเพราะเพราะ
ตัวอักษรตัวเดียวมันปับปับปับปับปับปับมาเต็มไปหมดอะ
ก็ที่วิโรจน์ว่านะที่คุณวิโรจน์เคยบอกอะ
ไอ้ตัวอักษรอะ มันปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาเนี่ย

ใช้สิทธิ์ เหรอ พอแล้วไหม เห็นด้วยเห็นด้วยไม่ไม่ไม่ได้

ผมยืนยันโครงการขนาดใหญ่นะผมว่าคนในพรรคคุณก็มีเพียง

โครงการขนาดใหญ่มันจ่ายแบงค์พันทั้งสิ้น เพราะ การคิดยกเลิกอืม
ข้าวไม่กี่สตางค์ไม่มีปัญหาหรอกไม่มีปัญหา ก็คือเท่ากับว่าคุณหมอยังเสนอยกเลิกแบงค์พันแต่คุณสิทธาไม่เห็นด้วยว่าจะใช้วิธีนี้การแก้ปัญหาได้นะเรียนสรุปอย่างนี้นะคะ ผมเห็นด้วยว่าจะยกเลิกอะไรก็ได้เพราะผมใช้แอปจ่ายตังค์
ต้อนรับนะช่วงนี้นะ ไม่ได้ต้อนรับ ช่วงนี้ อะ เอาอะเอา เชิญเชิญอาจารย์ ไพบูลย์คะอาจารย์ไพบูลย์อะ ขอใช้สิทธิ์คืนยังยังไม่หมดอะ ก็ ตรงตรงที่
แต่ว่าก่อนที่จะมาอยู่พลังประชารัฐเนี่ย พี่ไพบูลย์พรรคผมก็จำชื่อไม่ได้
แต่ว่าเป็นผู้ชำนาญเรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องพุทธศาสนา
ก็เอาเป็นว่าใครทำอะไรภาพเป็นยังไงการใช้เงินใช้ทองเป็นยังไง
เงินมันเข้าพรรคเป็นยังไงเพราะทุกพรรคการเมืองมีปัญหาเรื่องเงินฮะ
พรรคเล็กมีปัญหาไม่กล้าไม่มีเงินไปซื้อเสียง
พรรคบางพรรคมีปัญหาคือไม่มีที่เก็บตังค์ก็ต้องเอาตังค์ไปแจก

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาสั้นว่า
ในเมื่อมีความชำนาญเรื่องพระพุทธเจ้า เรื่องพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงครับ
เอาเท่านี้ อะ
ขอให้ถอนคำว่าชำนาญเรื่องพระพุทธเจ้า
แสดงถึงมีปัญหาเดี๋ยวจะถูกว่าเยอะคุณสิทธา
พระองค์ท่านสูงส่งนะฮะอย่าไปพูดว่าผมชำนาญอะไร
แค่น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้านะต้องน้อมตั้งแต่จาก

อะ อย่างนี้นะคะ

เราเริ่มต้นจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ซึ่งเป็นปัญหามาตลอดเกือบ ยี่สิบ ปีเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ไล่เรียงมา
ซึ่งมันก็จะนัวๆกันนิดนึงนะคะมาที่สินค้าเกษตรนะคะ
แล้วก็มาก่อนหน้านี้ก็จะมีในประเด็นของแต่ละท่านนิดหน่อย
แล้วก็มาจบที่ประเด็นการปราบโกงหรือว่าการแก้ไขปัญหาการทุจริตนะคะ
นี่คือเวทีในพื้นที่ภาคใต้ขอขมวดแบบนี้
ไทยรัฐดีเบตเหลืออีกแค่เวทีเดียวนะคะเหลืออีกแค่เวทีเดียวเราจะกลับไปจัดที่กรุงเทพนะคะ
แล้วก็จะเป็นเวทีเพื่อที่จะเชิญพรรคที่มีแคนดิเดตในการเป็นนายกรัฐมนตรีมานะคะ
ตอบรับแค่ไหน เดี๋ยวดูกัน
แต่ขอบอกก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในเวทีนี้
เพราะจากเนื้อหามีการพาดพิงพรรคอื่นที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะ
จริงๆแล้วทางไทยรัฐได้เชิญพรรคเพื่อไทยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ส่งคนมานะคะ
พรรคภูมิใจไทยก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่ส่งคนมา
เพราะฉะนั้นในกรณีถ้ามีเนื้อหาที่พาดพิงสองพรรคนี้ก็ถือว่า

ชี้แจงเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหทำไมให้พูดถึงพรรคที่ไม่ได้มาขนาดนี้นะ

วันนี้ขอบคุณมากสำหรับนครศรีธรรมราช

แล้วที่ฉันเริ่มเดาไม่ได้แล้วด้วยว่าเป็นกองเชียร์ของใคร
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นไทยภักดีมาตลอด
แต่ทำไมเอ๊ะมีการตอบสนองแบบว่าไทยสร้างไทยเก่งเหลือเกิน